คุณผู้ชมครับมาดูชีวิตใหม่ของพี่หลวงกาโตะกันหน่อย

ล่าสุดไปไลฟ์ขายขนมโอ้แต่แฟนคลับเขาตามไปอุดหนุนแป๊บเดียวเกลี้ยงเลย

หมดเลยแต่ต้องบอกว่าเป็นการไลฟ์ที่มีน้ำตานะ
เหมือนแบบสำนึกผิดแล้วขอเริ่มต้นชีวิตใหม่เดี๋ยว
หลังจากนี้ก็จะมีร้องพงร้องเพลงอะไรกันไป
แต่ว่าเขาขอโอกาสแล้วสังคมก็ให้โอกาสในการที่อุดหนุนเข้าไป
พงศกรจันแก้วอดีตพระกาโตะ
ตอนนี้ก็กลายเป็นพี่หลวงนะไม่ใช่หลวงพี่เป็นพี่หลวงกาโตะนะฮะ

นี่ก็ทรงผมเป็นทรงแบบปกติแล้วล่ะ

นะครับหลังจากที่ข่าวมันเริ่มซาลงไป
ศึกจากการเป็นพระจากการที่มีข่าวเช้ามีไปสัมพันธ์กันกับศรีกาตองนี่แหละ

ก็ว่ากันไปเขาก็ปฏิเสธกันไปนะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยขอเปิดตัวนะฮะเป็นพ่อค้าออนไลน์ครับ
ขวดสีฟ้าฝาสีเหลืองนี่ มีทองม้วนด้วยนะฮะแล้วก็มีกล้วยนะ
กล้วยอบน้ำผึ้งอะไรนะฮะ ใช่ฮะ skill skill ขายของเขาก็ดีแล้วเขา
เป็นคนพูดเก่งอยู่แล้วนะฮะป่าขายแป๊บเดียวคุณผู้ชม
แต่ว่ายังมีคือด้วยความที่บวชมานานนะเรียกคนดูบางทีก็เรียกโยมบ้างอะไรบ้าง
ติดปาก ติดปากไปเรียกคนดูว่าโยมลูกค้าต้องเรียกลูกค้านะ เออติดปาก
แล้วมีเจริญพรด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าให้พรตอนท้ายหรือเปล่า
ส่วนนี้ขาย สองร้อยสิบ ถุงนะ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะ
แล้วก็มีค่าส่งถุงละ ยี่สิบห้า บาท อย่างที่บอกไป ห้า นาทีเนี่ยสองร้อยกว่าถุงเกลี้ยง
เกลี้ยงเลยนะฮะมีอะไรบ้างอะทองม้วนเคลือบมะพร้าวนะกล้วยไข่เคลือบน้ำผึ้ง
ลูกค้าเอฟกันแป๊บเดียวก็หมดแล้วครับนะพี่หลวงก็บอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจ
สิ่งที่ผิดพลาดไปสำนึกผิดแล้วขอโอกาสในการทำมาหากินตอนนี้สำนึกผิดจริง
เป็นบทเรียนนะฮะเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวเองใหม่นะฮะคุณผู้ชมเขาจะไม่กลับไปอ่านหนังสือเล่มเดิม
แล้วจะเอาไปเผาทิ้งคือหมายถึงว่าจะกลายเป็นคนใหม่เริ่มใหม่นะฮะฟังเสียงเขาหน่อยแล้วกัน
นะมัน มันมีความรู้สึกว่า เราตกลงมาแล้วเราตกลงมาแล้วแล้วยังมีคนเมตตามันเป็นบุญมหาศาลของผมบุญผ้าเหลืองมันมีแค่นั้นอะ บุญผ้าเหลืองของผมมันมีแค่นั้น แล้วผมมี
ถึงแม้ว่าบุญผ้าเหลืองผมหมดอะ แต่บุญในทางโลกอะบุญแห่งการเป็นคารวาสมันยังอยู่
อาจจะพลาดไปแล้วผมก็ น้อมรับผิดแล้วผมก็ขอโทษ และผมก็สำนึก
แต่ผมมีความรู้สึกว่าเมื่อเราตกแล้วอะ เราจะต่ำไม่ได้
ก็เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็อย่ากลับไปอ่านหนังสือเล่มเดิมตามที่บอกแล้วกันเนอะนะฮะ
พี่หลวงว่ายังไงยังบอกว่าโอ้เดี๋ยวจะกลับไปร้องเพลงนะ ร้องเพลง
เขาเคยประกวดร้องเพลงมาก่อนร้องเพลงเพราะเดี๋ยวจะกลับไปร้องเพลง
เหมือนตอนก่อนบวชเลยเพราะว่าก็มีคนเชิญไปร้องเพลงหลายงานนะ
แล้วก็มีการเชิญไปทำเพลงด้วยแต่ยังไม่ขอเปิดเผยนะฮะเดี๋ยว
แล้วในไลน์ก็มีการโชว์ลูกคอเพลงอ้อมกอดที่ห่างเหิน
บอกว่าแม่ชอบเพลงนี้มากแล้วเนื้อเพลงเนี่ยยังมีการพูดถึงคล้ายกับพ่อเขาด้วย
ตอนที่ เหลือพ่อดูแลอยู่เนี่ยนะฮะพ่อก็อยู่เคียงข้างพอมีปัญหาก็ไปด้วยกันกับทุกที่
ลองฟังลูกคอซิว่ายังใส่กิ้งเหมือนตอนก่อนที่จะบวชหรือเปล่า ค่ะ ไม่เอาของฝากแค่อยากให้พ่อกลับมาคำวิงวอนของลูกโทรหา น้ำตาจะไหล ทุกที หนูก้มกราบแม่ เหมือนเดิมวันพ่อปีนี้เพื่อนมันล้อว่าพ่อไม่มี
หนูบอกว่ามีอยู่ที่ชายแดน